พาคุณผู้ชมไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับ
ไปที่เมืองคิตาคิวชูของญี่ปุ่นนะครับ
ซึ่งเคยเป็นนิคมอุตสาหกรรมเสื่อมโทรมขนาดใหญ่
ที่มีการนำพลังงานทางเลือกพลังงานต่างในธรรมชาตินั้น
มาผลิตกระแสไฟฟ้าส่งจ่ายให้กับประชาชนที่ชุมชนรอบพื้นที่นี้นะครับ
เขาทำอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณจดารัตน์โภคะธนวัฒน์เลยครับ
กังหันลมขนาดกลางสิบตัวตั้งอยู่ริมทะเล
เมืองคิตาคิวชู จังหวัดฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น
เป็นจุดที่ลมแรงที่สุดโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว
กังหันลมหนึ่งตัวจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์
รวมแล้วตลอดทั้งปีกังหันลมทั้งหมดนี้
ผลิตไฟฟ้าให้ชุมชนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น หลังคาเรือน
ชาร์จไฟจากโรงกำเนิดไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เข้าแผงเก็บไฟฟ้าขนาดใหญ่
เพื่อสำรองให้แก่รถบัสไฟฟ้า
เป็นรถที่ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง สิบ แผง
ซึ่งหลังจากที่ชาร์จเสร็จแล้วสามารถวิ่งได้ไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตรค่ะ
แต่เดิมที่นี่เคยเป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่เสื่อมโทรม
มีมลภาวะและขยะอุตสาหกรรมจำนวนมาก
รัฐบาลญี่ปุ่นจึงหันกลับมาผลักดันนโยบายนครสีเขียว
บริหารจัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่านำไปสู่การใช้พลังงานสะอาดหลากหลายรูปแบบ
ก็มีการใช้การผสมผสานของพลังงานทดแทนนะครับ
ในเรื่องของพลังงานทดแทนเองเนี่ยก็มีการติดโซล่าร้อยกว่าเมกะวัตต์นะครับ
ทั้งหมดในภาพของพื้นที่ตอนนี้เนี่ยใช้พลังงานทดแทนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็อนาคตเองก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เป็นอีกนโยบายของกระทรวงพลังงานในการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหามลภาวะ และเพิ่มพื้นที่สีเขียว
เพราะฉะนั้นทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนกระทรวงพลังงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย
ก็มีแผนการที่จะร่วมมือกันนะฮะเพื่อที่จะให้การใช้พลังงานในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีความยั่งยืน
เราก็พยายามที่จะมีการใช้ประโยชน์จากแหล่งพลังงานในพื้นที่นะฮะก็เรามีเขื่อนนะเขื่อนแม่สงา นะฮะ
มีการติดแบตเตอรี่เพื่อที่จะเก็บพลังงานไว้